ข้างหลังนี้มาแล้วฮะร้อนแรงขนาดไหน
ร้อนคือมีสามีภรรยาชาวสุริน

อยู่ดีมีคนทำของใส่ในบ้านนะ

คราวนี้สองสามีภรรยาต้องตามอาจารย์มา
บริกรรมคาถาเป็นตำรามาจากเขมรปราบผีรอบนี้ฮะ
ไม่ต้องไปแปลเขาหรอกนี่คือคาถาระกัน
ไม่ ต้องไปแปลเขาหรอกนี่คือ คาถาแล้วกัน อาจารย์เปาสมมาตรฮะ
มาบ้านของคุณอิทธิชัยกับคุณสุยานี

ภัยพยักษ์ตำบลเทพรักษ์
เทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินฮะ

ยังไม่ทราบว่าใครทำแต่ก่อนหน้านั้นไปเจอ

แอบอยู่เป็นดอกไม้ขันห้า
มีทูบสองดอกมีข้าวสารมีกระดูก
ตรงกระดูกน่ากลัวมากมีกระดูกด้วย

อ้าวเฮ้ย อันนี้มันตั้งใจทำนะ เฮ้ย

แต่ในกระดาษเนี่ยมันเหมือนมีที่อยู่
ว่ามาจากไหนอาจารย์กองเพรา

โทรศัพท์หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้
เป็นแบบนั้นเอาล่ะอาจารย์กองเภายังไม่รับ

กับเหตุการณ์ครั้งนี้แต่หาอาจารย์มาช่วยคลี่คลาย

ตอนแรกอาจารย์เปล่าบอกโหโควิดไม่อยากไปไหนเลย

สองสามีภรรยาอ้อนวอนบอกช่วยมาหน่อย
หนูท้องแก่ท้องลูกที่สามเนี่ย

แต่ว่าไม่รู้ใครมาทำคุณสัยแบบนี้
สุดท้ายอาจารย์เป่ายอมมาแล้วดูอาจารย์มาปกติไหม
ถ้าเป็นภาวะปกติไม่ใส่ถุงมือนะ

อาจารย์เองก็ต้องมีการปกป้องตัวเองให้มิดชิดจากโควิด

แกก็บอกว่าให้ผมแกะ

อาจารย์เปล่ามาก็บอกเอาเตาที่แตก
เฮ้ยแล้วเตาพี่ซื้อจากตลาดนัดไม่ได้เหรอ

เอาเตาที่แตกมาใช้ในการทำพิธีฮะ
ก่อไฟเอาผ้าขาวแล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างเนี่ย
มาครบถ้วนเลยสุดท้ายแล้วก็มีการแกะดู

อาจารย์บอกว่าไม่ใช่แค่กระดูกคนท่อนแขนท่อนขา

ดังนั้นคนทำคุณสัยครั้งนี้มันตั้งใจจะทำมาก

และผลสมมุติถ้าทำแล้วมันได้ผลเป็นไง

อาจารย์เปล่าบอกถ้าเป็นอย่างนี้แล้วปล่อยต่อไป

ถ้าปล่อยต่อไปป่วยแน่นอนทั้งปีทั้งชาติ
แล้วเมียกำลังท้องแก่แปดเดือนด้วย

อันนี้อาจารย์ว่านะลูกในท้องจะมีอะไรเนี่ย

สุดท้ายแล้วอาจารย์ถอนคุณสัยให้ฮะ
มียันอัคระเต็มบ้านหมดเลย

ก็หวังว่าคุณสัยรอบนี้มันจะหายไป
แต่อาจารย์บอกด้วยประสบการณ์ของอาจารย์นะ

คนใกล้ตัวเป็นคนทำ

แต่สองสามีภรรยาก็มีความสบายใจ

ขับไล่คุณสายมนต์ดำออกไปจากบ้านครับ